คุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า
คือหลายคนจะชอบไปดูดอกมงดอกไม้ใช่ไหม
มาครั้งนี้บานบานเลยทีเดียว

เต็มไปหมดเลยที่จังหวัดลบบุรีครับ
เน่ไปที่ทุ่งทานตะวันปลอดมลพิษแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

แต่ละต้นแต่ละต้นมีดอกที่บานชูชอบแบบนี้ โอ้มันแย้มความสวยงามให้ได้เห็น สวยจัง
แล้วฉากหลังเป็นภูเขาสูงแปลกตาแบบนี้
ข้างหลังที่เห็นเป็นภูเขาเขาเรียกว่าเขาจีแลหรือว่าเขาเที่ยงหรือว่าเขาโด
นี่เห็นไหมเห็นเขานี่ไหม นี่เป็นวิวเป็นวิว
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะเขาก็ขนานนามที่นี่ว่าเป็นทุ่งทานตะวันที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
เขาว่ากันแบบนั้นแล้วตอนนี้ประมาณเนื้อที่หกสิบไร่เนี่ยเต็มไปหมดแล้วกับดอกที่บานอยู่
แล้วที่กำลังจะผลิบานอีกประมาณกว่าห้าสิบไร่
ใช่ครับที่ไร่จำรัฐตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ยังไงดอกมันใหญ่ สีสันสวยงามเอามาปลูกเอาไว้ที่นี่ครับ
ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนเรามีมุมถ่ายรูปสวยๆให้ด้วยใน
วันหยุดสุดสัปดาห์ที่กำลังจะถึงก็อีกสักพักหนึ่งอะเนาะ วัน
นี่วันอะไรยังไง ก็ใกล้อยู่แหละยังไง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซะเทศกาลวันหยุดเทศกาลในช่วงปีใหม่ ผมบอกแบบนี้
แล้วกันคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะไปลองไปดูเพราะว่าที่ลพบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรให้น่าไปน่าชม กันอีกเยอะแล้วที่เนี่ยเป็นดอกทานตะวันปลอดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีทุ่งทานตะวันที่นี่แหละครับที่ไร่จำรัดนะครับลองไป ค่ะ
กันดูแล้วก็ การไปที่นี่นะส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นการช่วยสร้างรายได้กับชาวบ้านเขาด้วยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่นี่นะสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันปรุงอาหาร
หรือว่าอบแห้งเพื่อรับประทานได้ด้วย
เรียกได้ว่าประโยชน์ของดอกทานตะวันนี่มันสารพัดจริง
ก็แนะนำให้ไปเที่ยวกันรวมไปถึงใครที่มีมีพื้นที่เยอะ
มีเป็นไร่แบบนี้อยากจะทดลองปลูกต้นทานตะวัน
เอาไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปศึกษาหาความรู้กันได้
ถูกต้อง หลายคนก็นิยมปลูกกันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านแล้วนะ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาบอกแล้วว่าเขาเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวเห็นไหม
บานเป็นส่วนเป็นโซนเพราะฉะนั้นคุณไปช่วงไหน